ป่า ที่จะพาไปทานอยู่ที่นี่ราชบุรี ที่ไหนคะ
ไปที่จังหวัดราชบุรีไปทานอาหารป่าแห่งนี้
บอกเลยว่าติดอกติดใจอย่างมากรสชาติอร่อยล้ำอย่างแน่นอน
ผมไปกินแล้วคอนเฟิร์มว่าอร่อย
ติดตามกันเลยในช่วงของตลอด กิน ตลอด กิน
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max Highlander รุ่นพิเศษ

ตลอดกินวันนี้นะเดินทางมาถึงที่อุทยานหินเขางูครับ
มาพร้อมกับรถคู่ใจคันนี้ของผมนะครับ
อีซูซู ดีแม็ก ไฮแลนเดอร์ รุ่นพิเศษ
สเทลนั่นเองครับไม่เคยทำให้ผิดหวัง

มาตามหาของดีของอร่อยกัน

มาถึงที่นี่อุทยานหินเขางูทั้งที
เดี๋ยวจะพาไปดูว่าข้างในเขามีอะไรกันบ้าง
เพราะที่นี่อดีตเคยเป็นแหล่งระเบิดหินที่สำคัญของประเทศไทย
แล้วตอนนี้เขาพัฒนาแล้วเป็นแหล่งท่องเที่ยวไปกันเลย
แค่เดินเข้ามาคุณก็จะได้พบกับสะพานข้ามบึงน้ำกลางหุบเขา
เชื่อมระหว่างที่จอดรถกับทางเดินลอยน้ำ
ที่จะพาคุณไปสู่ใจกลางหุบเขาได้ชมวิวสวยงามท่ามกลางธรรมชาติ
จนกลายเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่ไปแล้วครับ

พิธีกรไทยรัฐทีวีใช่ไหมคะเนี่ย สวัสดีครับแหมคนหน้าตาดีไปที่ไหนก็มีแต่คนจับได้
ติดตามมานานมากเลยค่ะพี่ดูช่องพี่ทุกวันเลย

สองทุ่มนั่นมันพี่ชายผมคุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์เขาอ่านนิวโชว์

วันนี้ผมภาคภูมิภาคภูมิ
พี่งั้นขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
ขอร้องไห้ได้ไหม
คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าจะอกหักแต่ถ้ากินอาหารถูกหลักร่างกายก็แข็งแรง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปตลอดกินกันที่ร้านนี้
เสบียงป่าบายหญิงมนต์
เขาบอกว่าเป็นร้านอาหารป่าร้านเด็ดในราชบุรีเดี๋ยวจะบุกเข้าไปในร้าน
เสบียงป่าแห่งนี้เป็นจุดศูนย์รวมความอร่อยที่ใครผ่านมาเป็นต้องแวะชิมกันทุกคน
เพราะที่นี่ร้านเขามีเมนูให้เลือกมากกว่าเจ็ดสิบเมนู
โอ้โห อะไรจะเยอะปานนั้น แต่ละเมนูขอบอกเลยว่าไม่ธรรมดา จะเป็นยังไง ตามมาพิสูจน์กันเลยครับ
สวัสดีครับแนะนำตัวเองหน่อยครับ

ชื่อน่ารักน้องกิ๊กซะด้วย

ช่วยบอกให้ฟังหน่อยชื่อร้านเสบียงป่าบายหญิงมนต์เนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงอาจารย์น้องกิ๊กจ๊ะ
คือรวบรวมอาหารของป่าค่ะ เอามารวมๆกันแล้วก็จะเป็นเสบียงค่ะ อืม
ก็เลยตั้งชื่อว่าเสบียงป่าหญิงมนนี่เป็นใครครับ
เป็นแม่ค่ะ ค่ะ อ๋อคุณแม่
ทั้งหมดทั้งมวลคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะได้ทานกันรสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวได้พิสูจน์ในช่วงตลอดกินนี่แหละฮะ
อย่างแรกนะครับนี่เลยกบทอดกระเทียมอยากรู้ไหมว่าน่องมันใหญ่ขนาดไหน
แต่ถ้าจะให้รสชาติมันเผ็ดเปรี้ยวได้รสชาติที่มันแซ่บแล้วก็ถ้าทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้
บนเริ่มเทิมยังก็นองมันใหญ่ขนาดไหนอ่ะ
อบทอด
กระเทียมอร่อยมากคือทานเข้าไปแล้วนะคุณจะได้รู้สึกถึงเนื้อหนุบๆกรอบๆของตัวเนื้อกบนะ
เมนูต่อไปผมว่าทานอะไรที่มันเผ็ดดีกว่านี่คือ

ทำไมต้องเอาเนื้อเก้งมาผัดกับหน่อไม้ดองเนี่ย
หน่อไม้ดองจะช่วยแบบเผ็ดร้อน แล้วก็จะช่วยดับกลิ่นพวกสาบเก้งด้วยอะค่ะ อ๋อ
ตัวหน่อไม้ดองมันกลิ่นเฉพาะตัว
กับกะเพราพวกเครื่องเทศที่ใส่ลงไปอะค่ะมีใบกะเพรา

โอ้โหรสชาติกลมกล่อมนะคือมันเข้มข้น

แล้วมาผัดกับตัวหน่อไม้ดองเนี่ยกรอบแล้วมันก็มีความเปรี้ยวด้วย
มันก็ผสมผสานกับความเผ็ดร้อนของตัวพริกแกงของที่นี่
อีกหนึ่งเมนูที่เป็นเนื้อเหมือนกันนี่คือเนื้ออะไรนะฮะ

เนื้อกวางผัดพริกไทยดำค่ะ
คือตัวเนื้อกวางมันจะมีกลิ่นเฉพาะตัวถูกไหม
เพราะฉะนั้นพอเอามาผัดกับพริกไทยดำมันก็จะหอมกลุ่นอีกแบบนึง
สัมผัสแรกคือมันหวานหวานปั๊บมันจะมีความเผ็ดร้อนตาม
แต่ว่าเป็นเผ็ดแบบเผ็ดพริกไทยดำความฉ่ำของตัวเนื้อกวาง
สัมผัสของมันไม่ได้แห้งเพราะฉะนั้นสองเมนูนี้สั่งมาเถอะอร่อยหมด
นี่แหละครับอาหารป่าจานเด็ดสุดแสนจะอร่อยของทางร้าน
ที่อยากจะแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้ลองชิม
ทางร้านเขาก็มีเมนูแนะนำที่ขายดีอย่างเช่นนี่เลย
ไก่บ้านสาดน้ำปลาซึ่งรสชาตินั้นกลมกล่อม
เนื้อไก่ก็นุ่มห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
นั่งดูอยู่ทางบ้านน้ำลายไหลแล้วสิท่า
เชื่อว่าคุณผู้ชมเห็นแล้วก็อยากจะมาทานที่นี่นะครับ
คุณกิ๊กครับช่วยบอกเส้นทางหน่อยแล้วกัน
ตรงมา หนึ่ง กิโลเมตร จะเจอร้านเสบียงป่าอยู่ซ้ายมือค่ะ
แต่ถ้าหาไม่เจอจริงโทรศัพท์มาสอบถามเส้นทางกันได้

เปิดให้บริการทุกวัน สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มค่ะ
ส่วนช่วงนี้ต้องขอขอบคุณน้องกิ๊กมากเลยนะครับ
ให้โอกาสกับช่วงตลอดกินในรายการตลอดข่าวของเรา
เดินทางมาถึงที่นี่อร่อยทุกเมนู

ส่วนช่วงนี้ต้องขอขอบคุณคุณกิ๊กครับ
อร่อย
ไม่ว่าร้านอาหารจะอยู่ที่ไหนถ้าอร่อยเด็ดแล้วก็
ผมกับรถคันเก่งอีซูซู

ถึงที่สัปดาห์หน้าจะพาไปที่ร้านไหน
ติดตามกันให้ได้ในช่วงตลอดกิน
หูถ้าเหนื่อยล้าให้เดินไปกินอาหารป่า
ค่ะคุณขับรถไปกินก็ได้ค่ะ

กบทอดที่นี่ใครที่ชอบทานกบทอดนั้นไปลองดู
เขาเลือกคัดสรรเฉพาะกบที่สามารถกระโดดข้ามตึกสามชั้นได้
กบที่สามารถกระโดดข้ามอุทยานเขาหินงูได้ คุณ

มากใช่ไหมเป็นกบเลี้ยงอะไรอย่างนี้
ลองไปทานกันดูสำหรับใครที่ชอบอาหารป่านะคะ